โอเคค่ะกลับมาอัปเดตกันต่อเลยนะคะในช่วงสุดท้ายของโหราแซบที่ผ่านไปเนี่ยพริกห้าเม็ดแซบแล้วแต่อภิษบอกว่าของอภิษก็แซบไม่แพ้กันในเรื่องความรักมอบหน้าที่ให้เลยค่ะถูกต้อง
คุณผู้ชมคะก็ต้องมีวิจารณญาณในการชมอยู่แล้วนะคะ
เพราะประเด็นของอภิษเนี่ย มันแซ่บซี่ ค่ะ

กับประเด็นที่ว่าหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์รักร้าวเพราะหูเบา
คิดดูสิเลิกกันเพราะไปฟังคนอื่น

เกี่ยวกับคนรอบข้างหมด เอานับก่อนนับก่อนเลยมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
มิถุนากรกฎาสิงหากัญญาตุลาพฤศจิกาธันวา

อันนี้เลยภารีเจรจา
แล้วก็มกรากับพฤษภา
อันนี้ภาพลวงตาส่วนอันนี้พาลีเจรจาเมาส์กันไงเมาส์กัน
เดือนมกราต้องระวังที่สุดเพราะว่ารักร้าวเพราะหูเบา
อันนี้เป็นหูเบาจากคนอื่นคนในครอบครัว ใส่ใครรู้ไหมใส่เราเอง
คือไม่ได้ไปใส่แฟนนะ นี่เธอแฟนเธอกลับบ้านดึกมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ใส่เราเอง
เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรบางทีกลับมาขับกลับบ้านพร้อมกันนะ
แต่รถคนละคันอยู่ข้างหลังแท้ๆเลยอีกคนนึงก็โฟนเข้ามาเมาส์ใส่แฟน
แฟนก็เห็นอยู่ว่านั่งอยู่ข้างหลังนี่เห็นไหมล่ะ
ไม่รู้เรื่องก็หูเบากลับมาบ้านหาเรื่องทะเลาะอีก

ส่วนต่อไปเดือนพฤษภาเกิดจากแฟนหูเบาแต่เราปกติ
คนใกล้ตัวนี่เอง ระแวงเราซะงั้น คนใกล้ตัวเรา
ส่งผลใส่เรา ส่วนเดือนพฤษภานี้แก้ง่ายหน่อย โอ้ตาย
ไลน์หาไปให้รู้พิสูจน์ได้ไปหรือไม่ก็ใช้วิธีควงกันไปเองเลย
อันนี้ง่ายละไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเพราะตัวเรา
เป็นเพราะตัวเขาพิสูจน์ได้ง่าย วิธีแก้หูเบามี
ใส่อะไรคะ อ๋อมีคนพูดมาตั้งแต่เด็กๆ ใส่ตุ้มหูสิ
มันช่วยได้จริงเหรออาจารย์ จริงนะจริงนะคุณแม่เนาะ
แล้วมันจะช่วยเหรอคือพอคนเขาพูดเนี่ยทุกครั้งที่เราหยิบต่างหูมาใส่
แล้วเราจะบอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่หูเบา คือสมมุติว่าเราใส่แหวน
เราจะขยัน เราใส่ตุ้มหูเราจะนึกถึงทำงาน
อยู่ที่มืออยู่ที่มืออยู่ที่มือทำงานคิดถึงเรื่องเงินเยอะ
เออคิดถึงเรื่องเงินเยอะจะได้มีแหวนใส่เพิ่ม
เข้าใจป่ะพอใส่ตุ้มหูเราก็จะรู้สึกได้ว่าจะฟังอะไรแล้วมันต้องชัดเจน
คิดหน่อยคิดคิดคิด อันนี้สำคัญมาก มีอะไรอีกไหมคะ
อีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องทำไปทำงานเขาเรียกว่าอะไร
ทำงานให้มันเยอะมันจะได้ไม่ต้องมาเอาเวลามานั่งคิดฟุ้งซ่าน
และสุดท้ายสุดให้เวลากับครอบครัว อันนี้สำคัญ
ง่ายมากเลย วัตถุ มงคลคือพญานาคเกี้ยว มีอะไรบ้างคะ
เกี่ยวกวัดรักกัน

สมมุติชื่อณเดชน์คุกิมิยะ
เอหิจิตตังสมาคโม
เกี่ยวกวัดรัดกันมา ขอคาถาอีกทีสิ
อาจารย์พูดไปแล้ว นี่ยกตัวอย่าง นายเดชได้ไหมนายเดชนายเดชลาบเป็ดย่างนั่นน่ะ เออยอดลาบเป็ด นี่ได้เข้าใจ พี่นะ

อย่างนี้นะก็จะช่วยได้

ใจที่จะอยู่ด้วยกันแล้วก็สำคัญที่สุดว่า
ความรู้สึกรักกันที่มีมาตั้งแต่
อดีตยาวนานมาถึงปัจจุบันเนี่ย
พรุ่งนี้เราจะยังรักกันไหมถ้าพรุ่งนี้ เราจะยังรักกันจริง
วันนี้ให้อภัยกันเถอะง่ายที่สุด

ๆอะ วันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะ จำไม่ได้เลย แล้วก็บอกรักกันบ่
ค่ะ เนาะแหมเคล็ดลับก็บอกกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ

ดีมีความสุข ที่มาพูดคุยกับสามแม่บ้านสุดแซ่บอย่างเรานะคะ
พูดเลยนะว่าวันนี้ใครลืมเช็คดวงนะคะ
ก็ไม่เป็นไรก็เข้าไปดูได้ย้อนหลังนะคะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก่อนจะลาจากกัน

เป็นสวนในขวดแก้ว
จากร้าน Tea Forest คุณผู้ชม

แต่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ออกมายังไงนะคะ
จะบอกว่านำมาแจกให้คุณผู้ชม

รวมถึงสามารถเข้าไปอัปเดตดวงกันได้ด้วยนะ

เขาเรียกว่าสร้างระบบนิเวศวิทยาของเขาในนี้

อยู่ในนี้มันแบบว่าอยู่แล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขามากเลย

อันนี้ถ้าเป็นน้ำตกใช่ไหมน้ำตกเราควรจะมองเองสิ

เราจะได้สดชื่น ใครอยากได้ก็ติดตามเอาละกันนะคะ